เชื่อว่าหลายคนน่าจะทานข้าวเช้าอยู่ขออภัยกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะ ครับ
จำพระบิดาโจเซฟได้ใช่ไหม

ที่เขาเอาอาหารที่ผลิตมาเป็นชื่อแบรนด์ของพระบิดา

มีถั่วมีแจ่วบองปลาร้าแจ่วบองต่าง
ผลการตรวจสอบโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ออกมาแล้ว
ใครเคยทานผลิตภัณฑ์อาหารที่เป็นแบรนด์ของยี่ห้อของพระบิดาโจเซฟ

สินค้าบางตัวมีอุจจาระปนอยู่ด้วย

ตรวจสอบด้วยหลักวิทยาศาสตร์พี่ถามว่ารู้ได้ยังไงใช่ไหม
เออมันมีอะไรบ้าง โดยเฉพาะน้ำอมริตนะคะ
น้ำที่อยู่ในถังสแตนเลสถังพลาสติกที่อยู่ในอาสม
นั่นแหละมีอุจจาระอยู่ด้วย ไอ้ที่หมักหมมนู่น
นั่นแหละเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะไปตรวจแล้วปรากฏว่าเอาสามตัวอย่างไปตรวจสอบ
อ่า มีเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่าอีโคไลและโคลิฟอร์ม ครับ
นอยู่ในนั้นและเชื้อแบคทีเรียสองตัวเนี่ยเป็นเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในอุจจาระค่ะ
แม้ว่าจะไม่เก่งวิทยาศาสตร์แต่พอจำได้พอพูดชื่อนี้มา
ใช่นี่แหละค่ะ อ่านั่นแหละค่ะ นี่ไงโอ่งอันนี้ใช่ไหม
อีโคไลโคลิฟอร์ม โดยเฉพาะอีโคไลเนี่ยเวลาเราท้องเสีย
ใช่ ครับ อาหารเป็นพิษ ถ้าเกิดว่าเอาอุจจาระไปตรวจ

รู้ได้ไงว่ามีอุจจาระปนเปื้อนอยู่
ครับแต่ว่าก็จำได้ครับคาว่า
โอ่งเหล่านี้เขาเอาไปเป็นน้ำเชื้อ

ชาวบ้านตักไปราดตัว

นะคะเออนั่นแหละค่ะหัวเชื้อนั่นแหละค่ะ

สำหรับการตรวจสอบคุณภาพข้าวเกลียบปลาทู
ถั่วลันเตาคุกเกลือปลาหมึกแห้ง

ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดเพราะมีเชื้อราเกินมาตรฐานกำหนด
เชื้อราที่ว่าอีโคไลหรือเปล่า

ปลาร้าบองแมงดาปลาร้าชาสมุนไพรและน้ำอีก

อยู่ระหว่างการตรวจสอบวิเคราะห์โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ

นายแพทย์สุภกิจสิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
บอกว่าคุณภาพของอาหารแล้วก็

ไม่สะอาดและไม่ปลอดภัยทั้งสิ้น
ไม่ควรนำมาบริโภคแบบ๑๐๐

ที่พบว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐาน

เขากินข้าวกันอยู่ทั้งนั้นเลย

แต่เขาบอกว่ากำลังกินข้าวอยู่
แต่ว่ามันคือข้อที่จริงที่ท่านต้องรู้

ไม่ได้กล่าวหากัน
ข้าวเกลียบปลาทูอะ เออโอ้โห